คืบหน้าเหตุการณ์รถตู้โดยสารไปประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำ
จนทำให้ผู้โดยสารทั้งหมดจาก สิบสอง คนเสียชีวิต สิบเอ็ด ศพและรอดตายมาได้เพียง หนึ่ง คน
เพราะที่เหลือนั้นถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต
มีความคืบหน้าล่าสุดเพราะว่าคนที่รอดชีวิตบอกว่าตั้งใจจะบวชอุทิศส่วนกุศล
แล้วก็เป็นการสะดอกเคราะห์ให้กับตัวเองที่รอดตายจากเหตุการณ์นี้
ค่อนข้างน่ากลัวคุณผู้ชมครับรถตู้ขับขับมากำลังจะเข้ากรุงเทพ
อยู่เสียหลักพลิกคว่ำไปตกร่องกลางถนนแล้วก็ไฟลุกท่วมแบบนี้
ในพื้นที่บ้านมอจบกอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาช่วงค่ำของเมื่อวานครับและอย่างที่บอกไปว่าจากทั้งหมดสิบสองคนรอดตายมาได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะฮะหลังเกิดเหตุเนี่ยทีมดับเพลิงทีมกู้ภัยต้องเร่งเข้าไปช่วยฉีดน้ำดับเพลิงและจังหวะที่เข้าไปเนี่ยไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังคลานออกมา
ที่ประตูด้านหลังแล้วก็ต้องช่วยดึงตัวออกมาให้พ้นรัศมีของเปลวเพลิง
แล้วก็รอดชีวิตออกมาได้ทราบชื่อคือนายธนชิตกิ่งแก้วอายุยี่สิบปีครับ
หลังจากที่ดึงผู้ชายคนนี้ออกมาที่เหลือถูกไฟคลอกเสียชีวิตทั้งหมด
เพราะว่าไม่สามารถช่วยออกมาได้ทันรถก็เหลือแต่ซากแบบนี้นะฮะ
แล้วร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสิบเอ็ดศพนั้นก็ถูกเพลิงไหม้ดำเป็นตอตะโก
ตัวหงิกงออยู่ภายในรถนะฮะคุณผู้ชมทีนี้ทีมกู้ภัยก็ต้องช่วยกันดับแล้ว
เอาอุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาทีละร่างทีละร่าง
นะฮะแล้วก็นำไปชนสูตรเพื่อที่จะรอให้ญาตินั้นติดต่อมารอรับศพต่อไป
ด้านคนที่รอดชีวิตธนชิตนะฮะหนึ่งในคนที่รอดชีวิตรอดตายบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
บอกว่าเดินทางมาจากอำนาจเจริญครับจะเข้ากรุงเทพไปทำธุระนี่คนนี้ครับ
นะฮะนั่งอยู่ในรถตู้ถามว่านั่งตรงไหนนั่งตรงกลางของรถหลับมาตลอด
เขายืนยันว่าคนขับตอนที่ขับมาไม่ได้ขับเร็วมากเท่าไหร่นักแต่พอมาถึงจุดเกิด
เหตุเนี่ยมันมีเสียงกระแทกดังกึกกักกึกกักแล้วสักพักนึงเนี่ยเสียงเนี่ย
ตกใจมากเพราะว่าตัวเขาเองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วรถมันก็พลิกคว่ำลงไปเลย
นะครับทีนี้พอตัวเองตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บรถมันนิ่งแล้วก็มีเสียงคน
ร้องขอความช่วยเหลือระงมรถเลยจากเพื่อนร่วมทางอีกสิบเอ็ดคนเขามอง
เห็นแล้วว่ามันมีไฟลุกไหม้อยู่เขาก็เลยคลานออกมาจากประตูด้านหลังนะฮะ
คุณผู้ชมทีนี้เพราะว่าเหมือนพอมันชนปุ๊บเนี่ยประตูมันเปิดออกมาใช่ไหม
เขาก็คานคานคานคานออกมาก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้เขารอดตายเพราะ
รบนับถือทำให้รอดตายมาเพียงคนเดียวจากเหตุการณ์นี้ครับ

ก็ไม่ไม่ได้ยินแล้วก็ไฟลุก
อ่าฟังจากเสียงสัมภาษณ์ของคุณธนชิต
เขาเอามือไปดันกระจก

ตรงกลางมันมีแค่กระจกเนอะฝั่งขวาเป็นกระจกฝั่งซ้ายก็กระจก
ข้างหน้าเป็นประตูเลื่อนใช่ไหมเขาเหมือนเขาไปดันตรงกระจกที่มันแตก
เขาก็พยายามที่จะคานออกมาแล้วทำให้เขารอดชีวิตออกมาเพียงคนเดียว
โอ้โหอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นปฏิหารเลยก็ว่าได้
ทีนี้เรื่องของคดีคุณผู้ชมครับนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกยงยศพลเดช
ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากเขาขับเร็วหรือเปล่าเป็นความประมาทไหม
หรือคนขับหลับในหรือเปล่าเพราะตามที่คนรอดชีวิตบอกว่า
ก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรมากเท่าไหร่นักนะฮะเดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบ
หลักฐานทั้งหมดการสอบปากคำพยานคนที่เห็นเหตุการณ์รวมทั้งกล้องวงจร
ปิดด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่เกิดเหตุยังสรุปไม่ได้แต่ตอนนี้นะครับ
ร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยส่งไปชนะสูตรพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่โรงพยาบาล
ยังไม่มีญาติเดินทางไปเพราะอยู่ระหว่างการเดินทางอยู่ยังเดินทางไปไม่ถึง

เนื่องจากว่าสภาพศพนั้นถูกเพลิงไหม้ทั้งหมด
แล้วก็ไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้

ล่าสุดเขาเตรียมที่จะอุปสมบท
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่เสียชีวิต

แล้วก็เป็นการบวชสะดอกเคราะห์ให้กับตัวเอง